เรามาดูพยานที่เขาเห็นเหตุการณ์ในวันที่เกิดเหตุ
อย่างกลุ่มของวัยรุ่นตกปลาหน่อยละกัน
ตำรวจเรียกให้กลุ่มนี้เข้าไปให้ข้อมูลแล้วเหมือนกัน
ข้อมูลเป็นประโยชน์พอสมควร ถูกต้องค่ะ
คือเอาจริงใครที่แวดล้อมทั้งหมดเนี่ยตำรวจพยายามสอบปากคำ
แล้วกลุ่มวัยรุ่นที่ตกปลาเนี่ยตกกันอยู่สี่คน
ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุคือเขานั่งตกปลาจนถึงเที่ยงคืน
ทีนี้ก็เลยมาหาตำรวจมาพบตำรวจ
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ตามที่มันเกิดขึ้นจริง
นทบุรีเขาก็เชิญตัววัยรุ่นสี่คน
ก็จะมีนายอนุชานายปัญญานายอินทนนท์แล้วก็นายอาทิตย์
เป็นกลุ่มที่นั่งตกปลาเห็นเหตุการณ์เลย
แล้วตำรวจก็สอบสามชั่วโมงคุณผู้ชม

ทุกคนให้การตรงกันนะ
ว่าตอนนั้นพวกผมนั่งตกปลาตอนที่เกิดเหตุจริง
หลังจากนั้นเนี่ยก็ขับวนมาหาวัยรุ่นที่เขานั่งตกปลาอยู่
แล้วก็มีเสียงผู้หญิงบนเรือนะ
ตะโกนถามมาบอกว่าเห็นคนตกน้ำไหม
ทีนี้กลุ่มที่เขาตกปลาเนี่ยเขาก็ตอบกลับไปว่าไม่เห็น
แล้วเรือก็วนกลับออกไปตอนประมาณสักสี่ทุ่ม
คือกลุ่มคนตกปลาเขาก็ได้ยินนะ
ว่าคนบนเรือนั้นตะโกนเรียกหาอะไรสักอย่าง

นี่กลุ่มคนตกปลานึกว่าพ่อของคนบนเรือตกน้ำหรือไม่
ได้ยินเป็นแบบนั้นนะฮะแต่พอมารู้ทีหลังเนี่ย

ใช่ค่ะทีนี้หลังจากที่สอบปากคำเสร็จ
หนึ่งในสี่คือนายอนุชาเนี่ยนะเล่าให้กับนักข่าวฟังบอกว่า
เอาจริงเมื่อกี้ที่ตำรวจเรียกผมไปสอบปากคำ
ผมก็ให้ปากคำตามที่ผมเห็นในคืนที่เกิดเหตุ
คือก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นประมาณสี่ทุ่มกว่า
พวกผมเนี่ยนะสี่คนตกปลากันจนถึงเที่ยงคืน
ผมเห็นว่ามีสปีดโบ๊ทขับวนอยู่สามรอบ
แต่ว่าผมไม่รู้หรอกว่ามีคนตกเรือไปตอนไหน
แล้วตอนที่สปีดโบ๊ทวนมาถามผู้หญิงน่ะเป็นคนถาม
นักข่าวเราก็ถามว่าเอ๊ะจำได้ไหม
ลักษณะของผู้หญิงน่ะดูเขาเมาไหมหรือดูยังไง
ซึ่งกลุ่มตกปลาเขาบอกว่าลักษณะเขาเนี่ย
ก็ดูเหมือนคนปกตินะพี่ดูไม่ได้เมา
ทีนี้ผมก็เลยแค่มาบอกตำรวจตามที่ผมเห็นในวันนั้นเท่านั้นเอง
อันนี้ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญส่วนหนึ่งนะครับ

หลักฐานใหม่อีกหลักฐานหนึ่งนะฮะ
คลิปวงจรปิดบริเวณท่าน้ำวัดเขมาพิรัตาราม

ไล่เรียงเวลาเลยนะคุณวงกลมสี แดงที่เราวงกลมให้ดูนั่น
ใช่ค่ะเริ่มตั้งแต่ทุ่มห้าสิบเจ็ดนาทีนะคะ
ก็จะเห็นไฟด้านบนเรือหนึ่งดวงแล้วก็ตรงด้านล่างเรือสองดวง
นี่เห็นไหมคะก็ค่อยผ่านหน้าวัดเขมาพิรัตราราม
มุ่งไปทางท่าเรือพิบูลสงคราม
นี่ทุ่มห้าสิบเจ็ดนะล่องมาแบบช้าเรื่อยเอื่อยนะ
เออเดี๋ยวจะมีอีกมุมหนึ่งให้ดูค่ะคุณผู้ชม
จะเห็นด้านหลังของเรือนี่นี่หลังของเรือลำนี้นี่แหละ

เมื่อกี้ทุ่มห้าสิบเจ็ดใช่ไหมฮะล่องเรือผ่านกล้องที่ส่องตรงนี้ก็ทุ่มห้าสิบเก้า
ใช่ค่ะซึ่งก็ใช้เวลาสองนาทีนะในการผ่านหน้าวัดเขมาตรงนี้

ได้ดูสองคลิปแล้วนะคะดูอีกคลิปนึงค่ะ
ตอนสี่ทุ่มห้าสิบสองนาที ครับ

เรือลำนี้มีไฟใต้น้ำสีฟ้า
ขับค่อนข้างเร็วนะอันนี้ตอนแรกก็เอ๊ะเป็นเจสสกีหรือเปล่า
ขับผ่านท่าน้ำวัดเขมาพิรัตรารามมุ่งหน้าท่าเรือพิบูลสงคราม
น่าจะเป็นเจ็ตสกีนะก็ไม่รู้ว่าลำนี้มันเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์

หรือว่าหลังจากที่ได้รับแจ้งแล้วว่าคุณแตงโมตกน้ำไปเจ็ตสกีนี้มาช่วยหรือเปล่า เออนะฮะเพราะ ว่าเวลามันคาบเกี่ยวกันมากเลยสี่ทุ่มห้าสิบสองอะ น่าจะได้รับแจ้งแล้วล่ะว่า เออ ส่วนใช่ค่ะ
คุณแตงโมตกน้ำและเจสสกีน่าจะเป็นเจสสกีของใครสักคนหนึ่ง
ที่เหมือนกับออกมาช่วยตามหานะคะ
ทีนี้ดูอีกคลิปหนึ่งค่ะวงจรปิดตอนห้าทุ่มห้านาที

คุณผู้ชมดูฝั่งตรงข้ามของท่าน้ำวัดเนี่ยนะคะเห็นไหมเนี่ย
เรือนี้มันคล้ายลำตอนทุ่มห้าสิบเจ็ดตอนที่ล่องเรือกลับ
อันนี้คือเหมือนกับกลับแบบช้า
ถ้าเกิดว่าเป็นเรือลำเดียวกันแล้วก็เป็นเรือของคุณตังโมนั่งมาจริง
แต่เวลามันจะย้อนแย้งกับที่คุณตังโมบอกว่าเอ่อ
ย้อนแย้งกับที่เพื่อนบอกว่าคุณตังโมตกเรือตอนสี่ทุ่มสี่สิบ
แล้วก็ถ้าคุณตังโมตกย้อนมาทำไมตรงนี้
หรือว่าย้อนมาหาคุณตังโมหรืออะไรหรือจะย้อนเข้าอู่จอดเรือ

ใช่ค่ะยังไม่หมดค่ะยังมีอีกสองคลิป
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูตอนห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีค่ะ
คุณผู้ชมเห็นไฟกระพริบตรงกลางน้ำใต้กิ่งไม้ตรงนั้นไหม ครับ
อันนั้นเหมือนกับเขากำลังหาอะไรอยู่หรือเปล่า
ทีนี้คลิปนี้มันจะต่อเนื่องกับอีกคลิปนึงคือมันต่างกันนาทีเดียวอะค่ะ
อันนี้ห้าทุ่มห้าสิบเก้าอีกคลิปนึงเนี่ยคือเที่ยงคืนนี่นี่นี่
เห็นไหมเรือสปีดโบ๊ทลำนึง
แล้วก็ได้ยินเสียงปีนปีนปีนปีน ใช่ค่ะเป็นเสียงปีนปีน
แล้วมีเจสสกีเนี่ยขับสวนขึ้นบีบแตรแบบนี้ตลอดเลย

ก็เลยคิดว่า น่าจะมาหาคุณตังโมบีบแตรอยู่ตลอดเลยนะ
เสียงปีนน่าจะเป็นเสียงมาจากเจสสกี
เสียงบีบแตรจากเจ็ดสกีนะฮะ ก็คงเป็นช่วงการค้นหาแหละนะฮะ ค่ะ
ใช่ก็อันนี้เรายังไม่ได้ยืนยันนะว่า
เอ๊ะที่เห็นมันใช่เรือลำของคุณตังโมไหม
หรือว่าเจสสกีที่เห็นในคลิปนี้เป็นเจสสกีของใคร
อันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องเอาข้อมูลนี้ให้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจ
คือเจ้าหน้าที่ได้รับข้อมูลตรงนี้แล้วล่ะนะฮะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่สำคัญนะครับ
ในการที่จะเอาไปเทียบเคียงเวลาในการเกิดเหตุทั้งหมดนะฮะ
คือตอนนี้หลักฐานทุกสิ่งทุกอย่างเจ้าหน้าที่บอกว่า
ถ้าบ้านเรือนริมน้ำประชาชนใครเห็น
หรืออะไรต่างนานาที่จะเป็นหลักฐานได้

คือถ้าเกิดว่าบ้านริมน้ำเขามีกล้องวงจรปิด